เหตุการณ์เรื่องของสามีภรรยาจะใช้คำว่าผัวเมียละเหี่ยใจก็ได้
คือเหมือนกับสามีน้อยใจภรรยาเคยเจ็บเคยป่วยอยู่โรงพยาบาล

เลิกแล้วกันแต่ภรรยาบอกไม่ได้
เธอฉันกระโดดขึ้นเกาะรถเธอเลยละกัน
ผัวหนูนะคะ อ่าหนูจะอธิบายฟังแล้วทีเนี้ยเขาจะหนีกลับบ้านเขามาจากระยองโมโหเรื่องทำงานทะเลาะวิวาทหึง
หวงอะไรโดยที่เราไม่เคยผิดเลย แล้วก็พูดแจ้งหา

ฝ่ายชายก็เกาะหน้ารถฝ่ายหญิงก็อยู่ในรถ

ญาติบอกเห็นแบบนี้มันหวาดเสียว
ตำรวจเคลียร์ให้หน่อยได้ไหมเรื่องของผัวเมียเขา

คือกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมจะเห็นเมื่อกี้แหละรถกระบะสีส้มคันนี้นะคะ

และตรงนี้นะคะมันเป็นเหตุการณ์ตรงซอยชุมชนซอยบ้านล่าง
ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด

เพราะภรรยาไปกระโดดเกาะหน้ารถสามีแบบนี้

หญิงสาวที่เกาะอยู่หน้ารถนั่นก็คือนางสาวรุ่งรัฐนิตยลาบนะคะ

ส่วนคนในรถคนขับก็คือสามีนั่นแหละ
ชื่อว่านายธนวัฒน์สายบัวอายุห้าสิบเอ็ดปี
แล้วมีอาชีพเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
ตอนที่จังหวะเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไป

ก็เลยพยายามจะเกลี้ยกล่อมเพราะฝ่ายชาย
ขับรถมาเป็นระยะทางไกลกว่าหนึ่งกิโลแล้ว
ครับ มันยังไงกันเนี่ยคุยกันดิ หนีคุยกันก่อน ให้ให้เขาคุย ให้เขาคุยเลยครับ ขนาดนี้อะ เอามันมาคุยดิมันคุยใกล้ๆดิมาคุยกันก่อน คุณคุยมาก ว่ามันจริงไหม

อายเรื่องอะไรเป็นเมียมาสองปี
คุยเรื่องเรื่องฉันแล้วจะอายเรื่องอะไรเป็นผัว

เดี๋ยวก่อนซ้อมที่วัดคุณบีบคอฉันไหม
ก็เหมือนอย่างนี้ครับเขาขึ้นรถผมดึงเขาลงครับ

ทำไมต้องอยู่กับผมอยู่ถ้าผมเลวร้ายขนาดนั้น

ตำรวจบอกโอ๊ยหัวจะปวด

คือพยายามจะเรียกลงมาก่อนละกัน
เมียเมียเมียลงมาก่อนสามีสามีลงจากรถหน่อย
พี่ก็ยอมยอมนะยอมลงมาด้วยนะ
ไม่งั้นตำรวจก็ต้องคุยกันโดยพี่เขาเกาะหน้ารถนะนะ
ใช่ค่ะตำรวจบอกคุยกันหน่อยต่างคนต่างไม่อยากคุย
พอสุดท้ายลงมาคุยเธอก็บอกแบบนี้นะ
ภรรยาบอกเนี่ยจะเลิกไม่ว่าหรอกนะ
แต่ไปส่งที่บ้านก่อนได้ไหมเพราะบ้านอยู่ระยองเนี่ย

แล้วเธอบอกว่าที่สามีขับรถหนีเธอ
เชื่อว่าหึงหวงเธอกับชายอื่นแน่นะคะ

คบหากับภรรยาคนนี้นะคะมาสองปีแล้ว
แต่ต้นปีเขาป่วยผ่าตัดที่โรงพยาบาลที่ตราดนี่แหละ
ระหว่างพักฟื้นโอ้ภรรยาไม่เคยจะมาเยี่ยม

เลยตัดสินใจบอกเลิกก็เหมือนจะน้อยใจแล้วนะ
ขับรถออกมาค่ะสุดท้ายนะที่ยอมจอด

นี่แหละค่ะก็เลยเป็นเหตุอย่างที่เห็น

ก็เขาทำความผิดเขาก็ไม่กล้าเข้าบ้านเราไง
เราคุยกับใครไม่ได้เลย
ผมไม่ชอบนิสัยแล้ว
เพราะว่าพอผมอยู่โรงพยาบาลไม่ดูแลผม

ผมขอไม้จิ้มฟันกับไม้เกาหลัง
ผมอยู่โรงพยาบาลผมพูดไม่ได้เลย
แต่โทรศัพท์มาหาแล้วก็ไม่ไม่เอาไปฝากผมว่า
มันก็เจ็บใจ ผมก็

มันก็เกินไปครับผมเมียกัน
เอาอย่างนี้ตำรวจบอกเคลียร์กันดี
ใจเย็นนะก็ไปไก่เกลี่ยกันค่ะ

ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองตราด